คืนนี้มีเรื่องราวดีของการให้นะคะการเป็นผู้ให้เนี่ยมีความสุขสุขใจ

บทบาทของคนที่เราเรียกว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราช

เวลาเข้าเวรเราก็ทำหน้าที่ตำรวจ เวลาเราไม่ได้เข้าเวรเราก็มานวดช่วยชาวบ้านอย่างเงี้ย
บำบัดทุกข์บำรุงสุขชาวบ้านอีกอย่างหนึ่ง
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำจุดสกัดคลองพญาบรือ
บำบัดทุกข์บำรุงสุขเกี่ยวกับพวกเรื่องโจรผู้ร้ายเขาเดือดร้อน

หรือว่าไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เราก็ช่วยเหลือชาวบ้าน
ที่เขาปวดเมื่อยแขนขาปวดหลังพวกนี้ครับ
เราก็จะช่วยบรรเทาช่วยคลายทั้งผู้หญิงผู้ชาย
หกปีกว่าแล้ววันหนึ่งสามสิบคน

ไม่ได้เข้าเวรไม่ได้อะไรก็เยอะหน่อย
เขาทุกข์มาเราช่วยเขาได้ก็ดีแล้ว
เราช่วยด้วยใจครับไม่ได้คิดเรียกร้องค่ารักษา

คนไม่มีตังค์ก็ปวดเมื่อยเป็นเหมือนกัน
จะมีจะรวยจะจนก็ช่วยเขาไป
แล้วคนที่ไม่เคยเป็นไม่รู้ว่ามันทรมานปวดเมื่อย
บางทีกลางคืนอย่างนี้เที่ยงคืนตีหนึ่งมาเรียก
บอกนวดคลายให้หน่อยแล้วก็นวด

ที่ผมได้เนี่ยในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ย
มันได้ความสุขทางใจมันก็มีค่ามากกว่าเงินทอง
เงินทองใช้ไปเนี่ยมันก็หมดไป
แต่ความสุขทางใจมันก็อยู่กับเราอย่างนี้ตลอดไป